คืนนี้คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ค่ะเห็นบอกว่าไปสำรวจดูสภาพในหมู่บ้านแล้วก็สำรวจเส้นทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วย ใช่
บอกว่าไปดูหมดเลยว่าความเป็นไปได้ที่เรานั่งอ่านกันบนโต๊ะนี้ว่าเด็กจะเดินขึ้นไปได้เองมีใครแบกขึ้นไปแบบไหนยังไงเนี่ย
คุณภาคภูมิไปสำรวจมาให้แล้ว
ใช่ค่ะ สี่สิบเจ็ด วันแล้วนะคะสำหรับคดีน้องชมพู่ที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราต่อเนื่องตลอดทั้งรายการนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าใกล้แล้วจากการตรวจสอบพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ
ใกล้จะนำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็รอคอยกันอยู่อย่างที่บอกว่าคุณภาคภูมิอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีรายงานสดมาจากคุณภาคภูมิด้วย
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูรายละเอียดรายงานสดตรงนั้นเนี่ย
อยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมเรื่องคดี
แล้วก็ภาพรวมในเรื่องของพื้นที่จากคุณภาคภูมิกันก่อนนะคะ

ครับคุณเขมสอนคุณอรัชพรและท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมยังในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
พื้นที่ที่เกิดคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่หายไปจากบ้านเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วพบเป็นศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ถ้านับตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันนี้ สี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ
เรายังรอการคลี่คลายคดีจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะครับ
น้องชมพู่ถูกพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
ภูเหล็กไฟอยู่ข้างหลังผมครับท่านผู้ชมครับ
ภูเขาลูกนี้ครับอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
ความจริงแล้วพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนมีเนื้อที่กว้างใหญ่กว่านี้นะครับ
มีภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่เรียงรายสลับกันไป
แต่ภูเหล็กไฟอยู่ตรงจุดภูเขาลูกนี้
ด้านล่างของภูเขาลูกนี้คือบ้านของน้องชมพู่นะฮะ
เดี๋ยวผมทำแผนที่ขึ้นมาให้ดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะบ้านของน้องชมพู่อยู่ตรงนี้นะครับ
ถ้าจะพูดถึงภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่เมื่อสิบสี่พฤษภาคม
คาดการณ์ว่าคนร้ายที่มาพาน้องชมพู่ไปจากบ้านเนี่ยนะฮะ
ความจริงแล้วช่องทางเนี่ยมันไปได้หลายทางในการขึ้นไปยังภูเหล็กไฟ
แต่คาดกันว่าช่องทางที่คนร้ายจะพาน้องไปได้สะดวกที่สุดเนี่ย
น่าจะเป็นไร่มันสำปะหลังที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านผมไปที่บ้านน้องชมพู่มาแล้ววันนี้
เดินออกไปหน่อยนึงทะลุไปถึง ไร่มันสำปะหลังแล้ว
วันที่ตามหาน้องชมพู่กันเจ้าของไร่มันสำปะหลังบอกว่า
เจอรอยเท้าของเด็ก รอยเท้าของเด็กมาสิ้นสุดอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังของเขา
ไม่รู้ล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็เอาไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟน้องเป็น
ศพอยู่ที่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมลงมาพื้นที่ที่นี่นะครับ
วันที่ผ่านมาตำรวจบอกว่าคืบหน้าไป
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะสามสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานผล
เพราะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนักวันที่เกิด
หาก็จำช่วงเวลาที่แน่นอนไม่ได้บางคนก็ไม่ได้ดูนาฬิกา
ไม่ได้ดูเวลาด้วยซ้ำนี่ก็คือความยากลำบากในการทำหน้า
ที่สืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีของเจ้าหน้าที่
วันนะครับหลังจากที่ส่งหลักฐานต่างไปตรวจนะครับ
ถ้าเรายึดวันพบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคม
แต่ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับจะมีผู้ชายอยู่สองคนนะครับ
ที่ตำรวจได้นำตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดเลยล่ะ
คนหนึ่งคือนายนารินนะครับสุดท้ายแล้วนายนารินถูกออกหมายจับในข้อหา
กระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบเขาปฏิเสธทั้งเรื่องเด็กหญิงวัยห้าขวบ
และคดีของน้องชมพู่ นายนารินเองก็ให้การไม่ตรงกันเอาไว้
ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเอาไว้มีเรื่องของจักรยานกับรถจักรยานยนต์ที่เจอในพื้นที่ในระแวก
ที่น้องชมพู่หายไปอีกแถวแถวบ้านน้องชมพู่ส่วนอีกคนนึงคือชายเร่ร่อน
ชายเร่ร่อนคนนี้เข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกสองสามวันนะครับก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวมาสอบ
เขาเดินขึ้นไปแถวแถวภูเหล็กไฟด้วยแต่ช่วงสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปจนเป็นศพ
พฤษภาคมเขาจะเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปขยายผลต่อ แต่ข้าวของสัมภาระของชายเร่ร่อนคนนี้
มีเส้นผมอยู่ด้วยกำลังรอผลการตรวจสอบอยู่นะครับว่าเส้นผมนี้จะเกี่ยวข้องกับเส้นผมของน้องชมพู่
ที่หายไปจากศพของน้องชมพู่วันที่พบศพหรือเปล่า ไล่เรียงดูหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในคดีนี้อีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ต้องยอมรับว่าหลักฐานต่างที่อยู่บนร่างกายของน้องชมพู่หรือว่าหลักฐานแวดล้อมอื่นที่เจอเนี่ย
มันก็ค่อนข้างน้อยแล้วก็ไล่ไปถึงคนร้ายได้ยากพอสมควรวันที่พบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคม
เราเจอรองเท้าแตะเจอกางเกงแต่เสื้อที่น้องใส่ในวันนั้นเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะฮะหายไป นี่คือหลักฐานสำคัญหรืออย่างไร
ทำไมคนร้ายถึงเอาไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ซ่อนอย่างมิดชิดจนหาไม่เจอนะฮะ มีร่างกายของน้องชมพู่ที่มีร่องรอยอยู่
ตอนนี้รอการแถลงอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่อยู่นะครับว่าตกลงแล้วจะบ่งบอกอะไรได้บ้างและเส้นผมบางส่วนของน้องถูกตัดไป
มันเกิดอะไรขึ้นสี่สิบเจ็ดวัน คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ยังรอคำตอบอยู่ญาติพี่น้องยังรอคำตอบอยู่
ชาวบ้านกกอกเองก็ไม่ค่อยสบายใจมากนักหมู่บ้านใกล้เคียงเขาก็กังวลคนร้ายเจ้าหน้าที่จัดกลุ่มเอาไว้ตั้งแต่วันแรก
เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุพบศพน้องชมพู่เลยนะครับ
มีคนในหมู่บ้านนะฮะคนในพื้นที่นอกหมู่บ้านที่เข้ามา คนที่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตประสาทนะ
หรือว่าเรื่องของคดีต่างที่เกี่ยวข้องในธรรมนองพวกนี้และคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ทั้งหมดนี้นะครับไปแยกย่อยอีกว่าเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ชิดหรือมีมูลเหตุอะไรหรือเปล่านะครับ
หรือว่าจะเป็นบุคคลอื่นเลยแล้วก็คนที่มีคดีความอยู่แล้วเนี่ยตำรวจก็พยายามไล่ตรวจสอบอยู่นะฮะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ว่าหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่มีอยู่นะครับ
จะไปเทียบเคียมกับหลักฐานต่างที่ได้มาจากพยานแวดล้อมพยานบุคคลพยานวัตถุ
จะสามารถคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้มากน้อยขนาดไหน
วันนี้ผมนัดคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อขอพูดคุยนะครับเพื่อขอสอบถามกันหน่อย
วันที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
พื้นที่ภูเหล็กไฟข้างบนเนี่ยผมขึ้นไปสำรวจมา
เพราะว่าอยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าความยากง่ายในการขึ้นไปมันมากน้อยขนาดไหน
เป็นไปได้หรือไม่ตามที่มีคนก็อาจจะวิเคราะห์หรือ
มองว่าถ้าสุดท้ายแล้วเด็กจะเดินพลัดหลงขึ้นไปเองล่ะ
แล้วไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับผมลงพื้นที่มานะครับ
เดี๋ยวมาไล่เรียงให้นะครับคุณเขมสอนครับคุณอรัชพรครับ
ขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะย้ำว่านี่คือภาพรวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด
วันในคดีของน้องชมพู่ตั้งแต่วันแรกที่น้องหายตัวไปจนถึงวันนี้ที่ความคืบหน้าคดีมันยังดู
ค่อนข้างสับสนว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นใครคนในคนนอกแบบไหนยังไงคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวได้รอฟัง
ทั้งการเปิดใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่การขึ้นพื้นที่ภูเหล็กไฟของคุณภาคภูมิ
แล้วก็การเปิดใจคนในหมู่บ้านด้วยว่าณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันไปถึงไหนกันแล้ว
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปที่คุณภาคภูมิอีกรอบหนึ่งนะคะ
คือตอนนี้ณเวลาตอนนี้เลยคุณภาคภูมิอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แล้วมันมีประเด็นความเคลื่อนไหวของพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
คือวันนี้เจ้าหน้าที่ให้พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปตรวจร่างกาย
คำถามคือทำไมพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ต้องไปตรวจร่างกาย

แต่คดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะต้องบอกว่าข้อมูลล่าสุดจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าคดีมีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้
เพราะเจ้าหน้าที่บอกตั้งแต่ต้นว่าใช้เวลาอย่างน้อยคือสี่สิบห้าวัน
ดังนั้นอีกไม่กี่วันค่ะน่าจะรู้ผลออกมาอย่างเป็นทางการ
และเชื่อว่าเมื่อมีรายละเอียดออกมาในส่วนของผลตรวจอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะนำไปสู่การออกหมายจับได้
อันนี้ตามข้อมูลจากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ทีนี้ค่ะณขณะนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราให้พื้นที่ข่าวกับสองคนนี้
แต่สองคนนี้เรายังไม่ได้บอกนะคะว่าไปเกี่ยวข้องไปเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
คนแรกก็คือนายนารินนะคะนายนารินตกเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
นายนารินเป็นชาวบ้านที่บ้านกกอกค่ะแล้วเป็นคดีในพื้นที่เดียวกันกับคดีของน้องชมพู่
คือคดีในพื้นที่ของตำรวจสพกกตูมนายนารินเนี่ยอายุสี่สิบหกปีนะคะถูกออกหมายจับ
คดีอีกคดีหนึ่งแต่นายนารินถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำในคดีของน้องชมพู่ด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าอยากจะวงเล็บเอาไว้ว่าอย่าไปเรียกว่านายนารินเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่
เพราะยังไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าตำรวจอยากได้ข้อมูลที่เชื่อว่าเป็นข้อมูลสำคัญบางอย่างจากนายนารินนะคะ
คือนายนารินตอนนี้เนี่ยค่ะจะมีการสรุปสำนวนอีกคดีนึงนะคะ
อนาจารย์เด็กวัยห้าขวบแล้วก็ฝากขังภายในระยะเวลาสี่สิบแปดวันคือภายในผลัดที่สี่นะคะ
นายนารินก็จะไม่ถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำเพื่อฝากขังตามขั้นตอนแต่จะใช้
จากเรือนจำมุกดาหารนะคะซึ่งในขั้นนี้ญาติก็ยังสามารถยื่นประกันตัวในชั้นฝากขังได้อีกรอบหนึ่งนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ประกันตัวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นายนารินอยู่ในเรือนจำไปแล้วนะคะคือประเด็นของนายนารินเนี่ย
มันมีสิ่งที่คนในพื้นที่เขาสงสัยก็คือเรื่องของรถจักรยานยนต์หรือจักรยาน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเห็นแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นจักรยานหรือจักรยานยนต์
จอดทิ้งไว้ที่สวนยางของบ้านน้องชมพู่ในช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
แล้วนายนารินก็มีจักรยานยนต์มีจักรยานด้วยค่ะแล้วนายนารินให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
ช่วงเวลาในวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามพฤษภาคมช่วงที่น้องชมพู่หายไปแล้วยังช่วยกันหาอยู่เนี่ยค่ะ
ยังไม่เจอศพน้องชมพู่นายนารินให้ข้อมูลที่สองครั้งไม่ตรงกัน
ว่าตกลงแล้วอยู่ไหนยังไงกันแน่นี่นะคะอันนี้คือประเด็นของนายนาริน
แต่ยังไม่ได้บอกนะคะว่าไปเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
เป็นเพียงหนึ่งในคนที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำนายนารินถูกดำเนินคดีอีกข้อหาหนึ่งอีกคดีหนึ่ง
แต่อีกคนนึงค่ะที่ต้องให้พื้นที่ข่าวก็คือชายเร่ร่อนที่ชื่อว่านายสงบนะคะ
เร่ร่อนถูกควบคุมตัวหลังจากถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลศรีมหาโพจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วตำรวจต้องส่งเส้นผมที่เจอในถุงกระสอบปุ๋ยของนายสงบไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
ที่สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์กรุงเทพค่ะเพราะว่าในถุงกระสอบในกระเป๋าของลุงสงบ
เร่ร่อนวัยห้าสิบหกปีคนนี้มีสิ่งของหลายอย่างมากแต่สิ่งที่คนสงสัยคือทำไมถึงมีเส้นผม
แล้วสีของเส้นผมไม่ใช่ผมของตัวเองอะเพราะว่าคุณลุงสงบเนี่ยผมเป็นสีดอกเหลาและผม เทาๆขาวๆแล้ว ค่ะ อื
แต่เส้นผมที่เก็บเอาไว้เป็นผมสีดำก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผมใครทำไมต้องเก็บเอาไว้อันนี้ต้องตรวจสอบนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถควบคุมตัวลุงสงบเพราะว่าลุงสงบยังไม่ได้มีอะไรที่จะไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่
ก็ส่งให้พมดูแลแล้วก็ส่งให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่านะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจค่ะยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับลุงสงบนะคะ
แต่ว่าวันนี้อยากให้ตามต่อเรื่องของลุงสงบเพราะว่าถ้าลุงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะ
ลุงสงบเองก็มีมุมที่น่าสงสารและน่าเห็นใจด้วย
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเป็นตัวละครใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจว่าเขาจะมาเกี่ยวข้องในมุมในมิติไหนยังไงบ้าง
แต่ถ้าตัดในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ไปก่อนอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกค่ะ
จริงเรียกว่าชีวิตลุงสงบเนี่ยอาพับก็ว่าได้นะ

คือแกเป็นคนจรที่ตำรวจไปเจออยู่ที่หมู่บ้านกกอกถูกไหมคะ
และในผลตรวจที่มีการไปตรวจสอบในเรื่องของสภาพจิตหรือว่าสภาพร่างกายต่างผลก็ออกมาว่า
สติแกไม่ค่อยดีคือสติไม่สมบูรณ์ด้วย
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าการที่แกเป็นข่าวเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่

ทำให้แกได้เจอครอบครัวที่พัดพลากจากกันไป ยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าชีวิตของลุงสงบเนี่ยแกต้องผ่านอะไรมาบ้าง
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไปพบกับ
นางทองภูลนะคะหรือว่ายายเขียวพี่สาวคนโตของลุงสงบค่ะ
เธอเล่าให้เราฟังบอกว่าไม่ได้เจอน้องชายมากว่ายี่สิบปีแล้ว
จนเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลศรีมหาโพที่อุบลราชธานี
นั่นคือครั้งแรกในรอบยี่สิบเอ็ดปีที่ได้เจอกันเธอบอกจำน้องชายแทบไม่ได้
เพราะน้องแก่ไปมาก ยายเขียวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
น้องชายหรือว่าลุงสงบเนี่ยหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะออกจากบ้านไปเนี่ยเคยทะเลาะกับพี่ชาย
แล้วก็ถูกไม้ตีเข้าที่หัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีอาการผิดปกติค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะยังสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ตามปกติ
ก่อนที่จะหายจากบ้านไปรู้มาว่าหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ย
ลุงสงบไปบวชบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแห่งหนึ่งยังไม่ทันได้อุปสมบทเป็นพระ
ก็ทุดงออกจากวัดโดยไม่ได้ลาศิกขาแล้วก็ไม่มีใครเจอตัวลุงสงบอีกเลย
จะมารู้ด้วยว่าระหว่างที่บรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยมีการไปเรียนวิชาคาถาอาคมอะไรต่าง
ยายเขียวแกบอกว่าคงจะเรียนเยอะเกินไปประกอบกับสติที่ไม่ปกติอยู่แล้ว
ลุงสงบก็เลยตะเลิศออกจากวัดไปทั้งที่ยังเป็นสามเณรอยู่
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเมื่อวานนี้นะคะปรากฏว่าลุงสงบยังจำพี่สาวตัวเองได้นะ
จำยายเขียวได้เรียกชื่อถูกแล้วก็ยังคงยืนยันกับพี่สาวว่า ชอบที่จะเดินไปเรื่อย

สาเหตุที่แกเดินไปเรื่อยจนแกกลายเป็นคนจรเนี่ยเพราะแกบอกว่าเทวดาบอกให้แกเดิน
ใช่แกบอกมีเสียงบอกแกในหัวตลอดว่าให้เดินไปไหนไปไหนให้จดอะไรลงสมุดลงกระดาษบ้าง
ใช่ค่ะแกก็เลยชอบที่จะที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยจดลงในสมุดแบบนี้เลยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าแกอยากจะออกจากโรงพยาบาลนะ
คิดว่าอาจจะเป็น ผลพวงของยาระงับประสาทที่คุณหมอให้ด้วย
ลองฟังยายเขียวเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยนะคะ
เขาสิบ้าอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิบ่บ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
นเขาว่าเทวดาสั่งมากเขาว่า

นี่คือเริ่มเดินอยากจะเดินเล่ร่อนแล้ว

หลังจากที่ศึกออกมาแล้ว ก็เริ่มเพี้ยนๆแล้ว แม่น บ่แม่น
บ่แม่นสึก อั่น บ่ทันสึกเดะนี่

เขียวบอกนะคะว่าถ้าลุงสงบเนี่ยไม่ปรากฏตัวในข่าว
ของน้องชมพู่นี่นะชีวิตนี้คิดว่าคงจะไม่ได้เจอน้อง
ชายอีกแล้วแหละคิดว่าหายสาบศูนย์ไปแล้วไม่รู้เลย
เป็นตายร้ายดียังไง โดยหลังจากที่ลุงสงบหายตัวไป

จริงแล้วก่อนหน้านั้นมีน้องชายอีกคนนึงเคยเจอลุงสงบนะคะ
เมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
แถวสนามบินจังหวัดบุรีรำค่ะ
น้องชายเจอลุงสงบดีใจมากเลยนะ
ตั้งใจจะพาไปรักษาตัวตั้งใจจะให้เงินด้วย

วิ่งหนีไปเลยหนีหายเข้าป่าไปเลย
จนกระทั่งมาเจอตัวอีกทีก็คือ
ในหน้าจอโทรทัศน์จากข่าวน้องชมพู่เนี่ยแหละค่ะ
หมู่บ้านกกอกยี่สิบสามมิถุนายน
แล้วก็ถูกตำรวจนำตัวไปสอบสวน ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้ในครอบครัวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์เป็นอาพับหรืออะไรนะ

เพราะว่าในครอบครัวนอกจากลุงสงบแล้วเนี่ย
มีคนสูญหายอีกสองคนก็คือคุณตา
หายไปอย่างไร้ร่องรอยในปี สองพันห้าร้อย
หลังจากลุงสงบหายตัวออกจากบ้านไปปีเดียว

น้องชายก็หายตัวไปอีกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามค่ะ

ทีมข่าวเราก็ถามว่าครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย

ยายเขียวแกเล่าเลยบอกว่าครอบครัวนะมีพี่น้องสิบคน
เป็นผู้หญิงสามคนผู้ชายเจ็ดคน

ก็เลยเหมือนกับว่าสองคนนี้ทั้งพี่ชายลูกชายคนที่ห้าคนที่หกเนี่ย

แต่ยายเขียวในฐานะพี่สาวคนโตก็ยืนยันว่า
ถึงน้องชายจะถูกตีหัวมาสติอาจจะไม่ค่อยปกติ
อาจจะมีการเรียนวิชาคาถาอาคมขึ้นมาบ้าง
แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่แน่
เพราะนิสัยส่วนตัวของลุงสงบเนี่ยเป็นคนกลัวคน
ขนาดเจอน้องชายแท้ยังวิ่งหนีเข้าป่าเลย
เจอคนที่ไหนก็วิ่งหนีเข้าป่าอยู่เรื่อย
ก็เอาเป็นว่าขอยืนยันในฐานะพี่สาว

แล้วก็ขอให้กำลังใจตำรวจและเจ้าหน้าที่
ในการจับตัวคนร้ายคดีนี้
เพราะอยากให้คนร้ายตัวจริงถูกจับตัวได้
โดยที่ไม่ได้ต้องมีใครมาเป็นแพ้
หรือต้องควานหาใครมาเพื่อรับผิดชอบคดีนี้
ค่ะก็เป็นข้อมูลจากญาติของลุงสงบเองเลยนะคะ
พอลุงสงบตกเป็นข่าวโอ้โหกลายเป็นว่าอีกมุมหนึ่ง
ก็ได้เจอญาติหลังจากที่ลุงสงบเนี่ย
ออกจากบ้านหายไปตั้งยี่สิบกว่าปีนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าคดีนี้เนี่ยสี่สิบเจ็ดวันแล้วนะคะ

เพราะเราจะตามไปจนกว่าจะจับคนร้ายได้
คุณภาคภูมิถึงขั้นเอ่ยปากว่าขอลงพื้นที่
เนี่ยตามข่าวคดีนี้สี่สิบเจ็ดวัน
คุณภาคภูมิลงพื้นที่ไปเลยนะคะตอนนี้
คุณภาคภูมิอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะคุณภาคภูมิค่ะ
ครับคุณเขมสอนคุณอรัชพรครับ ค่ะ
เห็นว่าคุณภาคภูมิโอ้โหลงพื้นที่ไป

จุดที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ

ไปมาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับคุณเขียนมาสอนครับ
ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นผ่านทาง จอโทรทัศน์
โอ้โหมันแตกต่างกับสิ่งที่เรามาเจอจริงนะฮะ
คุณเขมสอนคุณอรัชพร นะฮะเพราะว่าพื้นที่ที่ขึ้นไปเนี่ย

เพราะว่าผมขึ้นไปเนี่ยวันนี้ขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
อยู่บนนั้นที่ภูเหล็กไฟเลยนะฮะในวันนี้ ค่ะ
ส่วนคนในพื้นที่ล่ะคะที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคุณภาคภูมิว่า
โอ้โหตอนนี้ระหว่างที่ยังจับคนร้ายไม่ได้คนในพื้นที่คือเครียด
คือระแวงอยู่กันแบบไม่ปกติอะ
อันนี้ผมผมสัมผัสได้ด้วยตัวเองคือสัมผัสได้ก็เพราะว่า
เราเสนอข่าวสารกันมาตลอดใช่ไหมคุณเขมสอนคุณอรัชพรว่า
ชาวบ้านเองก็เครียดคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เองก็เครียด
ครอบครัวน้องชมพู่ก็เครียดเพราะว่าคนร้ายยังไม่รู้คือใคร
ผมมาที่นี่นะที่นี่เป็นเป็นหมู่บ้านหนึ่งในพื้นที่ตะบนกกตูม
ตะบนกกตูมมีสิบสองหมู่บ้าน บ้านกกอกเนี่ยมีอยู่สักประมาณสองร้อยคนได้
เราดูข่าวทางโทรทัศน์อันนี้บ้านคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่
ตรงนี้บ้านน้าตายนะตรงนั้นบ้านลุงพลตรงนั้นบ้านในคนนั้นบ้าน
คนนี้นี่ไร่มันนี่ภูเหล็กไฟเอาเข้าจริงผมเดินไม่ถึงสิบเก้าถึงบ้านน้าตาย
คืออยู่ใกล้กันหมดเลย ออกจากบ้านใกล้มาก แม่ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยมีมีบ้านอยู่หลังนึง
เดินไปห้าเก้าก็ถึงนะฮะตรงนี้ก็บ้านคนตรงนี้ก็บ้านญาติตรงนี้บ้านชาวบ้าน
เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นความตึงเครียดเป็นเรื่องกระทบจิตใจเป็นเรื่องที่มันมีผลกับเขากับครอบครัวของเขาเนี่ย
โอ้โห นั่งอยู่ตรงบ้านเรา ชะโงกหน้าไปก็เห็นบ้านนี้แล้ว เราอยู่กรุงเทพเราอยู่จังหวัดอื่น
เราดูก็เอออาจจะติดตามอาจจะเป็นกำลังใจให้อาจจะเอาใจช่วย แต่บางทีพอเรื่องออกมาเนี่ย ค่ะ
เรื่องเดียวเนี่ยว่าเฮ้ยคุณเป็นอย่างนี้เปล่าคุณเป็นคนนี้หรือเปล่าทำไมคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ค่ะ
เขาแทบจะอยู่กันแบบมองหน้ากันแทบไม่ติด มันลำบากใจไปหมด คุณภาคภูมิลงพื้นที่ไปคือ เห็นภาพแล้วแบบเข้าใจเขาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะถูกต้องครับเดี๋ยวผมค่อยไล่เรียงให้กันแล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมคุณเขมสอนคุณรัชพรนะครับเอาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนที่ผมอยู่ตรงนี้คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็บ้านน้องชมพู่เนี่ยแหละฮะ
ตอนนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้งนะครับจากที่เมื่อก่อนนี้ก็มีน้องชมพู่อีกคนนึงก็อย่างที่เราทราบ
น้องชมพู่ก็เจอเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นนะครับ สี่สิบเจ็ด วันแล้วตอนนี้กำลังติดตามความคืบหน้าของคดีอยู่
ข้างหลังของผมเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นั่งชมเราอยู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกคืนดูข่าวทางไทยรัฐทีวีทุกวันนี่วันนี้ก็นั่งทานข้าวไปด้วย
ดูข่าวสารของเราไปด้วยนะครับ คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยวันนี้ให้ผมดู ภาพภาพหนึ่ง
แม่บอกเก็บไว้ในโทรศัพท์ ไม่เคยให้ใครดูเลยนะบอกกับภาคภูมิดูหน่อยคุณภาคภูมิดูหน่อย
บางคนบอกว่าแม่นี่แหละแม่หรือเปล่าพ่อหรือเปล่า ทำอะไรกับน้องชมพู่หรือเปล่า
จะไปทำได้ยังไงปกติอยู่กันเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่แค่ลูกสาวสองคนเลย เด็ก
เด็กลูกหลานอยู่แถวระแวกบ้านเนี่ยเต็มไปหมด
มานั่งกินข้าวกันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพนะฮะมานั่งกินข้าว
ล้อมวงกินข้าวกันคุณแม่ก็หาข้าวหาปลาหากับข้าวให้กับลูกหลาน
แถวนี้กินเพราะฉะนั้น แม่จะไปทำร้ายได้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวถ้าถ้ามีภาพเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับภาพที่คุณแม่ให้ผมดูเอาไว้นะครับแต่ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองผมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ขอคุยแบบเปิดใจเลยนะครับเพราะว่ามาทั้งทีมาที่นี่ทั้งที
อยากคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หน่อยเรื่องราวต่างที่ผ่านมาสี่สิบเจ็ดวันนะครับ
ความรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วความคืบหน้าทางคดี ตอนนี้ตั้งตารอ
หวังกันไว้มากน้อยขนาดไหนท่านผู้ชมไปฟังพร้อมกันเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คุณแม่สาวิตรีคุณพ่ออนามัยนะฮะสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ฮะ สวัสดีครับ
ก็เจอกันแต่ในข่าวเนาะ วันนี้มาถึงบ้านกกอกก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ค่ะ
ก็จะได้มาขอพูดคุยด้วย ผ่านมา สี่สิบเจ็ด วันนะฮะ สี่สิบเจ็ด
วันของคดีของลูกสาว คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยใจค่ะ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจเลยเหรอ
เหนื่อยใจในแง่ไหนอะฮะ มัน คดีมันนานนะคะ
มันหลายวันใช้เวลาหลายวันและความกดดันต่างก็เยอะค่ะ
จากเรื่องญาติเรื่องสังคมแล้วก็เพื่อนบ้านที่แบบว่าเขาก็
ต้องรอให้ตำรวจมาพาตัวไปสอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของเราค่ะ
อยู่ดีๆทุกคนก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่คนร้ายค่ะ อืม
อย่างคุณพ่อล่าสุดก็เพิ่งไป ใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้
ตำรวจเขาก็เป็นห่วงอย่างนี้หรอ?
ค่ะ ตรวจสุขภาพแล้วก็พาไปกินข้าวพาไป ร้านกาแฟค่ะ
ให้ผ่อนคลาย ค่ะ ไปซื้อเครื่องดื่มกัน อ๋อเหรอ
แล้วได้คุยไหมฮะหรือว่าตำรวจได้เล่าให้ฟังไหมว่า

เรื่องคดีก็มีเป็นระยะค่ะที่แบบว่า
อย่างวันนี้นะคะคุณแม่ผมได้หลักฐานนู่นนั่นนี่มา
เราก็ต้องรอผลตรวจก่อนนะประมาณนี้ค่ะ
ใครจะบอกคุณแม่ฮะสพกกตูม
หรือว่าก็เป็นชุดที่ชุดสืบที่เขาลงมาหรือยัง
เป็นชุดสืบแล้วก็ตำรวจนครบาลค่ะ
ที่คอยให้กำลังใจเราตลอด
แต่ก็จะแจ้งรายงานความคืบหน้าตลอด
เพียงแต่มุมหนึ่งผมเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ก็
อาจจะต้องบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหมผม ใช่ค่ะ

ผมเชื่อว่าตำรวจคงต้องบอกความคืบหน้าคุณพ่อคุณแม่บ้างแหละ

คดีเนี่ยคืบหน้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ บอกสัก สองสามวันที่ผ่านมา ค่ะ
มาณพอๆกันไหมฮะ ค่ะ

น่าจะใช่อยู่เพราะว่าระยะเวลามันก็หลายวัน
ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้บอกสักทีเดียวว่า
อย่างช่วงแรกท่านก็จะบอกแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มีหกสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ค่ะ
ตามระยะเวลาแม่คิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือน่าจะใช่อยู่ค่ะ
ก็คงเหลืออะไรรอหลักฐานอะไรนิดหน่อยใช่ไหม

ก็ยังมีครับ เพราะว่า ท่านให้คำมั่นสัญญากับเราว่า ทำเต็มที่ไม่ได้ไม่กลับครับ ครับ

เหมือนกันค่ะแม่คิดว่าด้วยเกียรติของตำรวจ ท่านก็ต้องสัญญาเป็นสัญญาอยู่แล้วค่ะ อืม
มันหาหลักฐานไม่ได้จริงมันหายากเหลือเกินอะไรอย่างนี้
มันก็มีบ้างบางวัน แต่ถ้ามันก็เคยมีนะที่แบบว่าบางวันเราก็เกิดท้อแล้วก็เย็นๆท่านก็โทรมาค่ะ
แบบว่าได้นู่นนั่นนี่นะครับ เราให้กำลังใจอยู่นะเราทำงานอยู่นะเรายังไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ บางทีก็ดึกๆก็โทรมานะสามสี่ทุ่มก็โทรมาบอกเราว่าให้กำลังใจนะสู้ๆประมาณนี้ค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะคุยกันเรื่องว่า เราจะไม่ดูรูปน้องตอนที่น้องเสียค่ะน้องอยู่บนภูเขา
มันจะทำให้เราทำใจไม่ได้เราจะดูแค่ตอนที่น้องยังสวยอยู่แล้วก็ทำบุญค่ะ
อืม คุยกันสองคนอย่างนี้ ค่ะ

ก็จะดูแค่รูปน้องที่ ที่เราอัดคลิปไว้นะ ครับ
ที่ เล่นอยู่ อยู่บนบ้านนี่แหละ

เพราะวันนั้นก็ไม่ได้ขึ้นไปอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ไม่อยากเห็นด้วย

เราก็ต้องเห็นตอนที่ตำรวจพาเราไปสอบตำรวจก็จะให้ดูเยอะค่ะ

ค่ะ มันก็ต้องเห็นบ้างแหละ ถึงเราจะไม่อยากมอง
พยายามไม่จำแต่มันก็ติดตาครับ มัน

ว่าทำไมต้องมาทำกับเด็กสามขวบแบบนี้
ความด้วยความถ้าเราเห็นรูปนั่นแล้ว
ความสงสารลูกจะทำให้เราปงไม่ได้
แล้วก็ไม่มีสติที่จะช่วยตำรวจทำอะไรเลย
อย่างวันนั้นคุณแม่บอก แคร่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ

ตอนที่น้องหายมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม

แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณคุณพ่อคุณแม่นะขณะนี้เนี่ย
คือยังมันก็มันก็ต้องเห็นใช่ไหม
ออกจากบ้านมาก็ เจอแคร่ที่ลูกเคยอยู่
เจอต้นมะม่วงที่ลูกเคยเล่น

เมื่อสักครู่ผมมาโอ้โหมันเป็นมิตรมากนะปลาส้มนะ

ก็เก็บเสื้อผ้าน้องเก็บอะไรที่เหลืออยู่ซ่อนไว้หมดเลย

ยังมีอยู่นะเสื้อผ้าน้องยังเหลืออยู่ค่ะแต่เราก็ซ่อนไว้
แล้วอย่างที่นอนเราที่อยู่ข้างบนเราจะไม่ขึ้นไปนอน

มานอนข้างล่างครับปกติก็นอนข้างบนหมดครับ

เราจะนอนกันสามคนแต่พี่ดิ้งแยกนอนอีกห้องนึงค่ะเราจะใช้ผ้าม่านกั้นห้องไว้

พี่ดิ้งยังนอนข้างบนเหมือนเดิมเพราะว่าข้างล่างมันเต็มค่ะ

พี่ดิ้งก็ยังเด็กอะค่ะ
ก็แม่ก็ปล่อยให้เล่นเกมไปบ้างแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนบ้างค่ะ ค่ะแล้วก็มีตำรวจ ครับ เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วมหนึ่ง
มาพาไป ไปเที่ยวไปซื้อขนมไปซื้อ สมุดหนังสือ พาไปผ่อนคลาย อืม
แต่ในมุมนึงเนี่ย มันก็มีเสียงเสียงที่มันก็สะท้อนหรืออะไรผ่านมาหลายอย่างไปหมด
บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาทางอินเทอร์เน็ตทางสังคมออนไลน์
คุณแม่ รับมือได้ยังไงหรือว่าทำใจยังไงกับกับสิ่งที่มันเข้ามา
บางทีผมเห็นข้อความบางข้อความผมยังบอกโอ้โหคุณแม่เห็นข้อความนี้
ผมผมสะเทือนใจแทนคุณแม่เหลือเกินคุณพ่อเนี่ย
เราก็ต้องทนนะคะ มันเรื่องมันเกิดแล้วเราก็ต้องทนให้ได้ต้องทำใจให้ได้
แม่คิดว่าคนที่เขา คอมเมนต์เราแรงๆอะ เขาอาจจะไม่ได้มาจาก จุดที่ดี
แล้วก็ พยายามเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้เห็นเราทุกวันเขาไม่รู้จักเราค่ะ อืม
อะไรที่ รู้สึกว่า มันทำให้เราลำบากใจหรือว่าสะเทือนใจมากกว่า
ระหว่างคอมเมนต์ของคนภายนอก

เรื่องราวต่างที่มันเกิดขึ้นจากคนรอบข้างที่อยู่ในหมู่บ้านเพื่อนบ้านกันหรือว่าญาติพี่น้องกัน
แม่จะคิดเป็นเรื่องที่แบบว่า คนอื่นไม่เข้าใจเราไม่เป็นไรค่ะขอแค่ญาติเข้าใจ
แต่มันมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ตำรวจบอกเราแล้วเราไม่สามารถบอกตากับยายได้
ไม่สามารถบอกญาติบอกพี่น้องแม่ได้นะ แล้วเขาไม่เข้าใจเราต้องปล่อยให้เขา พูดให้เขาคิดตามที่เขาคิดน่ะ
ตามที่เขาเข้าใจ เราต้องอดกั้นตรงนั้นไว้ค่ะ
บางมุมตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกนะ คือแจ้งความคืบหน้าให้แต่ว่าอย่าไปบอกใครนะ
พ่อแม่ตัวเองก็บอกไม่ได้ ใช่ เราต้องเก็บไว้ให้ได้ถ้าเราอยากได้ตัวคนร้าย
เพราะว่า คนร้ายอาจจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเขาก็ดูทีวีดูพฤติกรรมเรา
ตำรวจอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ เราต้องเก็บไว้ อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังเชื่อว่าต้องมีคนมากระทำกับลูกสาว ใช่ เชื่อค่ะ
เพราะว่าน้องไม่ใช่เด็กที่สนเลยน้องไม่ดื้อเลยค่ะ แล้วน้องก็ไม่เคยเข้าป่า อืม
อาจจะเคยวิ่งตามปลาส้มบ้างแต่ก็ไม่เคยวิ่งตามจนเข้าป่านะครับ
ทำไม ไม่เชื่อเรื่องราวอะไรต่างนานาเกี่ยวกับสิ่งที่คนพยายามหาคำตอบ
ในเชิงที่ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ ใช่ เรื่องลี้ลับเรื่องร่างทรงใช่ไหมคะ
แม่ก็ค่อนข้างเป็นคนที่หัวสมัยใหม่ค่ะ แม่เชื่อในสิ่งที่มองเห็นเท่านั้น อืม ครับ
แล้วก็เชื่อแบบนี้มาตลอด บางคนก็ไม่เข้าใจหาว่าแม่ อะไรอะ ลบหลู่บ้างอะไรบ้างค่ะ
เราไม่ได้ลบหลู่ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะ แต่เขามาที่บ้านเขาก็ไม่เรียกเงินหรอกค่ะ
ทุกคนที่มาคือไม่ได้เรียกเงินจากแม่เลย
ลุงพลคุยกันบ้างไหม ไม่ ไม่ได้คุยนานแล้วค่ะ โดยปกติก็ไม่คุยอยู่แล้วหรือยังไง
โดยปกติก็คุยอยู่ค่ะแต่มาไม่คุยก็นานแล้วนะ ตั้งแต่แม่ เคืองลุงกับป้าเรื่องร่างทรงเนี่ยค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไร คือเรื่องร่างทรงจริงๆเลย ไม่มีอะไรค่ะ ค่ะใช่ แม่ก็ไม่อยากคุยเพราะว่าลุงกับป้าไม่เชื่อแม่ที่แม่บอกว่าอย่าไปทำอะไรเกี่ยวกับพิธีอย่าไปทำพิธีอะไรเกี่ยวกับวิญญาณของน้องนะ
อย่าไปใกล้ตรงที่เผาศพน้องนะแม่ห่วง แล้วก็ มันด้วยความเป็นแม่แม่ไม่รู้ว่าเขาสวดอะไร เพราะแม่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับพวกนี้ ครับ อืม
แต่ก็ไม่อยากให้ใครไปสวดอะไรที่ตรงลูกตายหรือว่าตรงที่เผาศพน่ะ มันมันช่วยอะไรบ้างไหมแม่ยังไม่เห็นว่าช่วยอะไรได้สักครั้งเลย อืม
เราเคืองเขาไหมหรือเราหรือเราดูแล้วเราก็เฉยๆ เห็นข่าว ทุกวัน อืม อย่าง น้อย ขอแค่ญาติแม่อย่าทำเลย
เป็นผู้สูญเสีย ถ้าเขารักเราน่ะเขาต้องไม่ทำ
เคยคุณพ่อเคยกำหนดเอาไว้ในใจไหม

วันก็พอนะเก้าสิบวันก็พอนี่มันสี่สิบเจ็ดวันแล้ว
อันนี้ก็ ก็ไม่ได้กำหนดไว้นะแต่คิดในใจอยาก ให้ได้วันนี้พรุ่งนี้ครับ
ก็คิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ย คิดไว้ในใจไหมมันเป็นคำถามที่ผมก็ถามลำบากมากนะคุณผู้ชมนะ
แต่ขออนุญาตจริงคือ คิดไว้ในใจบ้างไหมหรือว่าหวังไว้ในใจบ้างไหมภาวนาในใจ
ว่าขออย่าให้เป็นคนใกล้ตัวคนในหมู่บ้านหรือว่าคนในครอบครัวเลยที่มาทำกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
ใจจริงนะแม่คิดว่า จะเป็นคนในหมู่บ้านหรือคนใกล้ตัวหรือเป็นญาติ
ถ้ายิ่งเป็นญาติเราล่ะ ถ้าหลักฐานมันมัดตัว แม่คิดว่าเขาไม่ควรเป็นญาติเราด้วยซ้ำ
ถ้าถึงวันนั้นแล้วตำรวจมาจับคนคนหนึ่งที่เป็นญาติเรานะ ถ้าเป็นญาติเราจริงๆถ้าทำน้องเจ็บเขาควรจะพาน้องไปหาหมอ อืม

ภาวนาในใจไหมว่าอย่าเลยอย่าเลยขอให้เป็นใครก็ได้เป็นใครก็ได้คนข้างนอกก็ได้ไม่ต้องมาอยู่ในเครือญาติ

คิดยังไงคือกะขอขอให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แต่เราก็ต้องปงแล้วก็คิดไว้สองอย่าง ต้องทำใจให้ได้ ครับ อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งตกมาเป็นญาตินะแม่ต้องทำใจให้ได้ว่าอะหนึ่งละแม่เสียใจที่ลูกแม่เสีย ครับ
สองถ้าเป็นญาติแม่ก็ต้องทำใจอีกเพราะเขาก็เป็นญาติเรา
เขาก็น่าจะมีครอบครัวที่แบบว่า มันสายเลือดอะ
แล้วแม่ต้องคิดไว้ทั้งสองอย่าง แม่ต้องปรงให้ได้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับเชื่อว่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะฮะ
ยังไงก็จะติดตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อนะครับขอบพระคุณนะครับ

นี่คือสิ่งที่ผมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เชื่อว่ายังไงต้องมีคนร้ายมาพาลูกสาวไปแน่นอนนะฮะ
แล้วก็ไปทิ้งน้องเอาไว้ที่ภูเหล็กไฟ วันนี้ผมไปภูเหล็กไฟมาครับท่านผู้ชมครับ
เดินตามจุดที่เป็นจุดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้เส้นทางนี้
ถ้ามาพาน้องชมพู่ไปจากบ้านนะฮะไปทางไร่มันสำปะหลังนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเลยนะครับเป็นภาพที่ผมลงพื้นที่ไป
เพื่ออยากจะรู้ว่า เออมันเป็นไปได้ไหม ถ้าเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยนะ
เด็กผู้หญิงอายุสามขวบเนี่ยจะสี่ขวบก็ได้ห้าขวบก็ได้
เดินขึ้นไปเองเดินหลงขึ้นไปเรื่อยแล้วขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟ
เนี่ยฮะผ่านไร่มันสำปะหลังตรงนี้นะมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนที่มาช่วยพาขึ้นไปด้วยนะครับกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะพี่ๆ
ไร่มันสัมปะหลังตรงนี้ที่มีคนบอกว่าเห็นรอยเท้าเด็กมาสิ้นสุดอยู่
ก่อนจะหายไปคาดว่าเด็กคงถูกอุ้มต่อนะครับแล้วขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จุดที่เดินผ่านไปเนี่ยนี่ลุงพลก็ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ลุงพลรู้ข่าวก็เลยอขอไปด้วยก็แล้วกันเพราะว่า ผมจะได้
ขึ้นไปสักครั้งหนึ่งตอนนั้นผมก็ขึ้นไป หาหลานสาวแล้วก็ไปพบเป็นศพเนี่ยฮะ
เดินไม่ง่ายนะตรงนี้แค่ไร่มันสำปะหลังนี่ฮะ
อาจจะเอ้า ก็น่าจะพอเดินได้แต่พอขึ้นไปเรื่อย
เข้าเขตพื้นที่เขาที่จะขึ้นไปสู่ภูเหล็กไฟ
ยิ่งเดินยากขึ้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหมันเดินยากมาก
เนี่ยฮะ นี่เป็นจุดไร่มันสำปะหลังนะฮะ
เดี๋ยวพอไปถึงจุดที่เป็นเขานะท่านผู้ชมดูนะ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราเคยจับวัดระยะทางเนี่ย
จากบ้านน้องชมพู่ไปถึงจุดภูเหล็กไฟที่เจอน้องชมพู่เนี่ย
กิโลเมตรนี่เริ่มเข้าเขตพื้นที่เขาแล้ว
ย่ายาวแล้วนะฮะตอนที่เกิดเหตุใหม่ช่วง สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วชาวบ้านเดินตามหากันเนี่ยตอนนั้นย่ายังไม่ยาวแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ฝนตกด้วยอะไรด้วยเวลาผ่านมาสี่สิบเจ็ดวัน
ย่าเริ่มขึ้นสูงนะครับ ผมเดินไปจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับ เป็นจุดที่ขึ้นมาจากข้างล่าง
สักประมาณสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรแบบหอบจุดนี้หมอทำจากจังหวัดบุรีรัมย์
มาครับแล้วมาทำพิธีเข้าทรงแล้วก็มีการถามเจ้าป่าเจ้าเขา
ผ่านก้อนหิน หินก้อนนี้ ที่ติเขาเคยยกเอาไว้อะ
อันนี้ผมก็เลยอยากลองดูว่าเออมันหนักมันเบาอะไรยังไง

คุณผู้ชมครับจาก บ้านกอกด้านล่างเนี่ย
ผมจะมุ่งหน้าไปภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับ
ถามลุงพลถามพี่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนที่ กรุณาพาผมขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตรงเนี้ยประมาณสี่ร้อยเมตร ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเกือบเกือบ สองกิโล นะฮะ
ตอนนี้สี่ร้อยเมตรผมเนี่ยเหนื่อยแล้วเส้นทางเนี่ยณขณะนี้สี่ร้อยเมตรนะ
ผมเชื่อว่าถ้าลำพังเด็กตัวเล็กสามขวบคนหนึ่งเด็กผู้หญิงด้วยจะเดินหลงอะไรขึ้นมาเองเรื่อย
แล้วมาเสียชีวิตข้างบนเนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นไปได้ยากมากนะเดี๋ยวขึ้นไปดูเรื่อย
แต่พอดีตรงเนี้ยผมมาเจอนี่ฮะก้อนหินก้อนนี้ ก้อนหินที่หมอทำจากบุรีรัมย์มาทำพิธี
แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่มีเจ้าป่าเจ้าเขา ในการทรงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ภรรยาหมอธรรมก็ยกก้อนนี้แล้วติมายกต่ออ่าเดี๋ยวผมลองยกดูหน่อย
อันนี้ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะฮะอันนี้ยกเฉยยกธรรมดาเฉยลองดูว่าหนักแค่ไหนนะครับ
นี่นี่ลุงพลมาช่วย ขอบพระคุณนะลุงพล ฝากถือไมค์ด้วยเลย
โอ้โห หนักนะหนักนะ หนักหนัก อ่ายกดูเฉยๆฮะไม่ได้มีอะไรครับ อ่า เก็บไว้ที่เดิม
นี่ครับท่านผู้ชมครับจากนั้นผมก็ไปต่อฮะเพราะว่ายังเหลือเวลา
ผมขึ้นมาเนี่ยตอนเริ่มขึ้นมาเที่ยงครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเที่ยงครึ่งข้างล่างอาจจะร้อนขึ้นมาบนพื้นที่เขาจริงต้นไม้เยอะฮะ
ก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเดินขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับ
ผมไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับจุดจุดนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนที่ท่านมาด้วยบอกว่าความจริงแล้ววันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ตรงเนี้ยเคยมาหาน้องชมพู่กันนะ แต่ว่าขึ้นมาสักประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะฮะ
พี่วันชัยนะครับสี่ห้าโมงเย็นสิบเอ็ดพฤษภาคมเคยมาหาแถวนี้
แต่ว่าจะต้องขึ้นไปอีกนะถึงจะถึงจุดภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่นะ
แต่แถวนี้วันนั้นที่มาหาเนี่ย ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกตเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังพี่ที่เขาเล่าไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับพี่วัญชัยที่พาผมขึ้นมาสำรวจดูพื้นที่ภูเหล็กไฟวันนี้เนี่ย
บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายพี่วัญชัยก็มาช่วยตามหาใช่ไหม

ถ้าตรงนี้จากขึ้นมาข้างบนมาถึงตรงนี้ก่อนจะไปถึงภูเหล็กไฟที่พบน้องชมพู่เนี่ย
เราขึ้นมาได้ครึ่งทางหรือยัง
ตรงพบศพนะครับตรงศพข้างบนนิดหนึ่งครับ

วันนั้นก็มาหาแถวนี้ ครับแต่ไม่ไม่เจออะไรผิดสังเกต
ไม่ครับร้องหาเรียกหาไม่ได้ยินเสียง

ครับตรงโน้นนะครับไม่สูงสูงพอสมควรนะก็
ก่อนที่พบศพ พวกเราก็หาสูงพอสมควรนะครับ
ก่อนจะลงมานี่นะครับ ครับ

แต่ว่าถ้าน้องมาอยู่ตรงนั้นวันที่สิบเอ็ดก็ไม่เจอเหมือนกัน

ครับแต่ว่าตอนหาก็พากันร้องน้องชมพู่น้องชมพู่อยู่
ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงเรียกไม่มีเสียงตอบรับนะครับ

แล้วก็อากาศมันร้อนด้วยด้วยตอนนั้น
ไม่ขึ้นมาแน่นอนเด็ก ผมมั่นใจ
เพราะว่าเด็กอายุขนาดขนาดนั้น
ขึ้นมาเลยสวนมันถังน้ำนี่ก็ไม่ไหวแล้วเด็ก

มั่นใจเด็กไม่ขึ้นมาถึงป่านนี้
ทำไมคนร้ายมันจับยากจังคดีนี้ใน

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนท่านนี้ก็ยังเชื่อว่า
โอ้โหขึ้นมาขนาดนี้ยังไม่ถึงจุดพบศพเลยนะ

ก้อนหินก็เยอะโขดหินเยอะมากนะ

แต่ทางนี้ลื่นนะครับต้องระวังมาก
แล้วก็ไปถึงนะฮะนี่ครับ
ไปถึงจุดที่วันนั้นสิบสี่พฤษภาคม
มีคุณป้าท่านหนึ่งมาหา เห็ดมาหาของป่า

พอบอกกันแล้วขึ้นมาตามหาก็มาเจอ
ศพน้องชมพู่ถูกทิ้งไว้ตรงนี้

ใช้เวลาตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับ

คุณผู้ชมครับผมอยู่กับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ที่ขึ้นมาเจอน้องคนแรกเลยในวันนั้น
ถ้าจะนับในในส่วนของครอบครัวนะครับ
ใช้เวลาอยู่สัก ชั่วโมงหนึ่งอะครับ
ถึงมาถึงตรงนี้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลเขาก็ขึ้นมาวันนั้นสิบสี่พฤษภาคม

คุณผู้ชมครับผมอยู่กับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ ที่ ขึ้นมาเจอน้องคนแรกเลยในวันนั้นน่ะถ้าจะนับในในส่วนของครอบครัวนะครับลุงพลตอนนั้นมีมีคุณยาย คุณป้าท่านหนึ่งใช่ไหมขึ้นมาเก็บ ป้าตุ่น แล้วพอลุงพลได้รับแจ้งจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผมผมเดินขึ้นมาเนี่ยลุงพป้าตุ่นครับ ครับ ลก็พาเดินขึ้น

แต่

ก็อยากให้ชมพู่มาเข้าฝันบ้างจะได้ช่วยเจ้าหน้าที่เขา
อยากบอกอะไรกับหลานบ้างผ่านมาถึงวันนี้สี่สิบเจ็ดวัน
เคยไปที่เก็บกระดูกหลานแล้วนะครับก็ไปสองสามครั้งแล้ว
ก็ไปจุดทูปบอกให้ชมพู่ไปสู่สุขติ สู่พบที่ดีกว่า
เกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าให้มาเจอในสภาพแบบชาตินี้
เท่าที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่จะพาน้องขึ้นมาได้โดยตอนนั้นน้องจะอยู่ในสภาพแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย

ลุงพลคิดว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่หรือว่าใครเป็นคนทำอะไรกับน้องชมพู่ณขณะนี้เท่าที่เราจะพอคิดหรือว่าพอสันนิษฐานได้
ในความรู้สึกคือคนที่ทำเนี่ย น่าจะชำนาญพื้นที่ เพราะว่าถ้าเป็นคนนอกพื้นที่ไม่น่าจะ หลบ เจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านที่ตามหาได้ครับ
มีใครเขาระแวงลุงพลไหม?
อันนี้ไม่ทราบครับ ลึกเราไม่ไม่ทราบว่าเขายังมีความระแวงเราไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำเพื่อน้องชมพู่มาตลอด ครับ
เห็นลุงพลบอกกับผมตอนที่เราเดินมาด้วยกันแล้วก็คุยกันบอกทุกสิ่งทุกอย่างมันยังติดตาอยู่เลยมันยังจำได้อยู่เลย
ก็ คนในครอบครัวของ ของเรามีผมคนเดียวที่ขึ้นมากับเจ้าหน้าที่วันแรกที่เรามาเจอ ก็ทุกอย่างมันก็ยังติดอยู่ในความทรงจำอยู่
วันนั้นรู้สึกสงสารหลานยังไงบ้างครับพอมาเห็นหลาน
ก็ลึกก็เห็นความทรมานของน้อง เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมาก

เราก็ไม่คาดคิดว่าหลานเราเกิดมาไม่น่าจะมาเจอในสภาพแบบนี้
ก็มาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารหลาน จนเท่าทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
ที่ผ่านมาคือน้องน่าจะทุกข์ทรมานมากที่เกิดมาในชาตินี้
ส่วนตัวลุงเองก็อยากให้น้องไปสู่พบภูมิที่ ดีกว่านี้ครับ

สภาพที่น้องเจอเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีครอบครัวไหนอยากให้เจอแบบนี้ครับ
ก็รักเท่ากันกับลูกตัวเอง แต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเขาแค่นั้นเองครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นจุดที่ พบศพน้องชมพู่เมื่อสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
ก็จะเห็นว่าก็ยังมี สิ่งของต่างนะครับจากการที่
ก็หลังจากนั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ได้ขึ้นไปต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ
อีกจุดนึงเนี่ย จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ แล้วก็ลุงพลบอกว่า
สัยอยู่นะครับเพราะว่ามีร่องรอยลักษณะเหมือนกับ
มีคนมานั่งอยู่แล้วมีมีเหมือนกับมีการดึงย่าม้วนย่าบิดย่า
ซึ่งมันก็ยังมีสภาพตรงนั้นอยู่บ้างนะให้เห็นแล้วเป็นโขดหินใหญ่
ที่เข้าไปนั่งหลบ เด็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยไปอยู่ในซอกนี้ได้
จะเป็นไปได้หรือไม่ถ้าก่อนสิบสี่พฤษภาคม
ที่น้องชมพู่หายตัวไปจะมีคนพาน้องมาแอบมาซ่อนอยู่ตรงนี้
แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้สุดท้ายมีคนไปเจอรองเท้าแตะ
เจอกางเกงอยู่แถวนี้นี่แหละแต่ไม่เจอเสื้อ
แล้วไปพบศพอยู่ตรงจุดเมื่อสักครู่นี้ที่ผมไปนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่คงจะเก็บรวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วล่ะครับ
ก็คงต้องไล่สืบสวนสอบสวนกันต่อไป
หลังจากนั้นผมก็เดินลงครับ ขึ้นมาหนึ่งชั่วโมง
เดินลงก็อีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่ตอนเดินลงเนี่ย
ผมพูดตรงตรงว่ายากกว่าเดินขึ้น ทีแรกก็คิดว่าเออเดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะ
มันสูงมันชันนะครับเดินลงมันก็ไม่เหนื่อยฮะท่านผู้ชมครับ
แต่มันลำบากอะมันจังหวะมันต้องโอ้โหพยายามที่จะเกรงตัวนะ
พยายามทรงตัวไม่ให้ลื่นไม่ให้ถลายลงไปหินทั้งนั้นเนี่ยฮะ
ไปกลับก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับก็ลงมาจากเขา
ภูเหล็กไฟเรียบร้อยเห็นสภาพพื้นที่เรียบร้อยนะครับ
เห็นด้วยตาตัวเองนะสัมผัสเดินด้วยตัวเองเนี่ย
ทำให้รู้เลยว่าเส้นทางนี้ยากเหลือเกินยากเกินกว่าที่เด็กหญิง
ตัวเล็กคนหนึ่งอายุสามขวบจะพลัดหลงขึ้นไปเองนะ
ไม่มีทางแน่นอนอยู่ที่ว่าใครมาพาน้องไปจากบ้านในวันนั้นนะครับ
แล้วทำอะไรกับน้องจนน้องเสียชีวิต
แล้วก็ไปพบศพน้องอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
ท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ให้ผมได้ดูภาพถ่ายภาพหนึ่งนะฮะคุณแม่บอกว่าเก็บไว้

คุณแม่ก็ตักข้าวตักกับ
ให้กับลูกหลานกินเนี่ยปั้นข้าวเหนียวกินกัน
สดิ้งนะ พี่สาวของน้องชมพู่นะวัยสิบสามปีน้องชมพู่
ก็อยู่ในภาพด้วยคุณแม่บอกว่านี่คือสิ่งยืนยันได้ว่า
ความอบอุ่นในครอบครัวในระแวกบ้านเป็นแบบนี้
แต่ปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะก็ได้แต่ให้กำลังใจกัน
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมายังมีคนให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เยอะนะครับ
ทยอยกันมาทั้งวันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเพิ่มเติมให้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณแม่รับพัสดุหน้ากล่องเนี่ยลงชื่อมานะครับ
ลงชื่อพี่เด่นนะฮะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มาด้วย
บอกว่าส่งตรงมาจากจังหวัดระยองคุณแม่คุณพ่อก็แกะกล่องดูกันนะครับ
พบว่าข้างในมีจดหมายอยู่สองฉบับนะครับ
ในกล่องพัสดุกล่องนี้มีจดหมายสองฉบับ
มีเสื้อผ้าด้วยมัดใส่ในถุงมาสี่ถุง
จดหมายฉบับแรกเขียนถึงแม่นุษย์พ่ออนามัย
ขอเป็นกำลังใจให้ให้กับคุณแม่คุณพ่อติดตามข่าวทุกวัน
ขอให้จับคนร้ายได้ไวนะครับแล้วก็ฝากให้รักษาสุขภาพนะฮะ

ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ขอให้มีความสุขหลายเด้ออีล่านี่นะฮะ
เขียนมาให้น้องสดิ้งนะครับของข้างในก็เป็นเสื้อนะมีอยู่ชิ้นหนึ่ง
บอกว่าให้คุณแม่เป็นชุดคล้ายชนเผ่าสีชมพูนะฮะคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะใส่ชุดนี้ไปทำบุญนะฮะ
ส่วนเสื้อผ้าที่เหลือก็เป็นของขวัญที่ส่งมาให้น้องสดิ้งของขวัญย้อนหลังวันเกิดนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนที่ผมลงพื้นที่วันนี้ที่บ้านกกอกนะฮะที่ภูเหล็กไฟ
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังดูเราอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ผมจะอยู่ต่อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ
เพื่อจะดูว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย จะมีอะไรเพิ่มเติม
เหนือจากที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาตลอดนะครับ
ว่าช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของคดีน้องชมพู่ให้ตามอีกหลายส่วนนะครับ
ติดตามจากคุณเขมสอนคุณอรัชพรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกคุณผู้ชมนะคะ
ว่าคุณภาคภูมิยังอยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเกาะติดคดีน้องชมพู่ต่อเนื่อง
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็อยากจะให้ติดตามคุณภาคภูมิต่อ
นี่อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ให้ทีมข่าวใช้สถานที่นะคะคุณภาคภูมิอยู่ที่นั่น
กลับมาตามกันต่อคดีน้องชมพู่ยังมีอีกหลายประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณเขมสอนบอกไปตั้งแต่ต้นเลยว่ามันมีความเคลื่อนไหวออกมา
เพราะว่าตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยพาพ่อและแม่ของน้องชมพู่ไปตรวจร่างกาย
หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรทำไมต้องอยู่ต้องไปตรวจร่างกาย
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้คุณพ่อของน้องชมพู่ถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำ
ที่โรงพักกกตูมแล้วสอบปากคำโอ้โหครึ่งค่อนวันเมื่อวันก่อน
ใช่ค่ะซึ่งเราไปถามตำรวจมาให้แล้วนะคะว่าด้วยเหตุผลอะไรทำไมต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจร่างกายกันทั้งคู่แบบนั้น
เจ้าหน้าที่ให้เหตุผลมาแบบนี้ค่ะว่าได้รับคำสั่งมาจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ค่ะ
คือเขาเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จากการที่
เขาเป็นผู้สูญเสียโดยตรงสูญเสียลูกสาวไปลูกสาววัยสามขวบเสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นักข่าวเนี่ยไปลงพื้นที่ ประจำอยู่ที่บ้านมีคนแวะเวียนมาหาตลอดแทบไม่ได้เว้นแต่ละวัน
วันหนึ่งตั้งไม่รู้กี่รายนะคะก็เลยเป็นห่วงทั้งเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายกลัวว่าจะพักผ่อนน้อยเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่บ้านสารแว้ตรงข้ามสภ.กกตูมกันนะคะ
พอไปถึงเนี่ยหมอประจำโรงพยาบาลก็ตรวจวัดอุณหภูมิคุณพ่อและคุณแม่
ปกติดีนะคะไม่มีไข้ หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ
ไปวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนัก ปรากฏว่าที่เห็นปกติเวลาเห็นคุณพ่อน้องชมพู่ออกข่าวอะ
คุณพ่อก็เป็นคนตัวสูงสูงผอมอยู่แล้วนะ ชั่งน้ำหนักออกมาคุณพ่อน้ำหนักลงนะคะ ใช่ค่ะ
คุณพ่อน้ำหนักหายไปสามกิโลกรัมตอนนี้หนัก หกสิบสี่จุดแปด กิโลกรัม
ส่วนคุณแม่น้ำหนักเท่าเดิมนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
หลังจากช่างน้ำหนักวัดส่วนสูงเสร็จคุณหมอพาไปวัดความดันต่อค่ะ
คุณพ่อเนี่ยวัดความดันแล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ตอนที่คุณหมอวัดความดันให้คุณแม่น้องชมพู่ค่ะ
อันนี้ของคุณพ่อนะคะเกณฑ์ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจ็ดสิบเก้า
แต่ตอนที่จะวัดของคุณแม่ค่ะอยู่คุณแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะจะอาเจียน
คุณหมอเนี่ยต้องให้ดมแอมโมเนียก่อน แล้วพอลองวัดความดันออกมาแล้วอะค่ะ
ปรากฏว่าความดันคุณแม่เนี่ยเก้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
ถือว่าต่ำนะคะอันนี้ถือว่าความดันต่ำเลยค่ะ
ลดลงจากครั้งแรกที่เคยวัด เนี่ยครั้งแรกที่วัดเดียวร้อยยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสาม ปกติ
แต่เหมือนผ่านไปสักพักหนึ่งพอวัดซ้ำอะค่ะตกลงมาเหลือเก้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
คุณหมอเลยคิดว่าแม่น่าจะอ่อนเพลีย ซึ่งแม่ก็บอกค่ะว่าอ่อนเพลียจริงแหละ
เพราะว่าวันนี้กินข้าวมาไม่กี่คำเองแล้วตำรวจก็เชิญมา
ก็เลยเหมือนอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
รู้สึกเหมือนกับว่าเพลียมากแล้วมันจะอ้วก จะอาเจียน อื มอืม แต่ความดันปกติไหมครับหมอ ลดลง ความดันที่ลดลง
เนี่ยค่ะพอ
ผลออกมาแบบนี้คุณหมอก็ต้องให้ยาบำรุงกันหน่อยนะคะ
เป็นยาบำรุงเลือดแล้วก็เกลือแร่ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณแม่น้องชมพู่กลับไปทานที่บ้าน
แต่ว่าโดยรวมภาพรวมทั้งหมดแล้วทั้งคุณพ่อและคุณแม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะส่วนที่อยู่อยู่คุณแม่ความดันตกกระทันหันเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าน่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยแล้วก็ทานข้าวมาแค่นิดเดียวด้วยค่ะ
พอตรวจสุขภาพเสร็จตำรวจชุดสืบสวนก็นำตัวคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวเลย
หลังจากที่คุณแม่บอกทานมาไม่กี่คำแล้วตำรวจลากตัวมาตรวจสุขภาพเนี่ย
อะพาไปทานอาหารไปทานกาแฟไปดื่มกาแฟกันเลยนะคะแล้วก็พามาส่งที่บ้าน
ตำรวจย้ำยืนยันอีกครั้งว่าที่พาไปตรวจร่างกายวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไร
คือเป็นห่วงสุขภาพจริงพาไปหาหมอไม่ได้มีการเค้นสอบปากคำอะไรนะคะ
ก็สอดคล้องกับที่แม่บอกกับทีมข่าวเหมือนกันว่าตำรวจไม่ได้มาสอบปากคำอะไรเลย
ก็คือพามาตรวจร่างกายอย่างเดียวจริงคุณพ่อเองก็พูดแบบนั้นเหมือนกัน
เมื่อวานมีการตรวจแล้วก็ให้ความร่วมมือกันเต็มที่ค่ะ
อยากแสดงออกถึงความห่วงใยไม่ได้ละเลยหรือปล่อยให้เราเผชิญเพียงคนเดียว

ค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ยืนยันนะคะว่าวันนี้เป็นเพียงการตรวจร่างกายตามปกติเพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นห่วงสุขภาพเท่านั้น
ไม่ได้มีการไปเค้นสอบปากคำหรืออะไร

คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ถูกเชิญตัวไปสอบปากคำหลายรอบมาก
มีคนแวะเวียนมาหาที่บ้านเยอะมาก
พระหมอธรรมหมอดู

ทุกวันวันละสี่ห้ารายวัน
แต่วันนี้เป็นในส่วนของกำลังใจนะคะ
ให้ดูภาพคือเป็นคุณครูที่เคยสอนคุณแม่ของน้องชมพู่ตั้งแต่ตอนที่อายุสิบสี่อะค่ะ
นางประเรียนหอมทองค่ะเคยสอนหนังสือคุณแม่น้องชมพู่ตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกกตูม
วันนี้มาให้กำลังใจค่ะแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะ
คุณแม่ของน้องชมพู่ก็กอดกับคุณครูท่านนี้ค่ะ

แม่นบ่ว่าหนูบ่ได้เฮ็ดหยัง เข้าใจหนูอยู่นะให้กำลังใจ ไม่ตรง ให้กำลังใจหนู ไม่เจอกันนานหรือยังคะไม่เจอ ยี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่ปีสามเก้า
นี่ค่ะไม่ได้เจอกันยี่สิบกว่าปีนะคะเคยสอนหนังสือคุณแม่ของน้องชมพู่ก็เลยมาให้กำลังใจถึงบ้าน
แล้วก็บอกว่าไม่ได้เจอนานเป็นห่วงลูกศิษย์ที่ต้องสูญเสียลูกสาว
ก็เลยตัดสินใจมาให้กำลังใจมาผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ
ประเรียนก็มอบเงินช่วยเหลือใส่มือคุณแม่ไว้เลยค่ะ
แล้วก็นำสายสินสีขาวผูกข้อมือทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจด้วยนางประเรียนก็บอกว่าที่มาวันนี้เพราะอยากมาหาจริง
ไม่ได้เจอนานยี่สิบกว่าปีแล้วดูข่าวตลอดรู้ว่าน้องชมพู่เป็นลูกของลูกศิษย์ที่ตัวเองรักมากและสนิทมาก
มีการคุยกันแลกไลน์กันจนมาถึงวันนี้

คือเจอปุ๊บคือกอดกันแล้วร้องไห้เลยค่ะ

อยากให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ

เป็นเป็นคือเอื่อยเป็นคือเป็นคือหยาดของหนู

เป็นครูที่เป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะตอนนั้นน่ะ

เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนอะ

ครูก็อยากให้วันนี้มาให้กำลังใจ
แล้วก็ให้เขา มีกำลังใจ
จะต่อสู้ ให้เวลาเยียวยารักษาแผลใจ
การสูญเสียนะใครก็ไม่อยากเจอ

ลูกที่เข้าใจมากว่า

ซึ่งนอกจากจะมีคนมาให้กำลังใจ
คุณครูมาให้กำลังใจคุณแม่ของน้องชมพู่แล้ว

เขาก็มีทีมลุงพลกันเหมือนกันนะคะ
ก็มีชาวบ้านจากจังหวัดสกลนครค่ะ
เดินทางมาให้กำลังใจทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแตน
นายชัยพลและนางสมพรวิพาเหมือนกันนะคะ
ทั้งคู่ก็ยิ้มออกเหมือนกันค่ะวันนี้

ก็เล่าให้ฟังว่าจริงลูกชายกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะคะ

กำลังคิดอยู่เลยว่าจะต้องพาลูกชายไปซื้อรองเท้าใหม่

เพราะตั้งแต่มีคดีน้องชมพู่เข้ามาเนี่ย

อย่างที่รู้กันต้องโดนไปเรียกตัวสอบปากคำ
ไปตรวจสอบไปจำลองแผนอะไรต่าง

พอวันนี้มีคนมาให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือ

ส่วนลุงพลก็ยกมือขอบคุณชาวบ้านรายนี้นะคะที่มา
จากสกลนครเนี่ยตั้งใจมาให้กำลังใจเลย
แล้วก็บอกว่าเขาเชื่อว่า คนทำความดีความดีก็จะคุ้มครองนะคะ
ซึ่งลุงพลและป้าแตนก็ยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ
แกบอกมีพันเปอร์เซ็นต์ก็มั่นใจเต็มพันเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนกัน

แมน มันตึกขนาด
ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่มาให้กำลังใจครับ

เนี่ยค่ะลุงพลแกก็เลยให้ของตอบแทนกลับคืนไปด้วยนะ
แต่ตอบแทนกำลังใจที่ชาวบ้านกลุ่มนี้มานะคะ
ให้ของขลังจากพระเดือนชัยที่ได้มาเนี่ย
ให้กับเนี่ยค่ะชาวบ้านทั้งสองคนที่มาให้กำลังใจแกด้วย

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราก็พูดคุยกับลุงพลและป้าแตนเหมือนกันนะคะ
คิดเห็นยังไงกับกรณีที่ว่านายนารินเนี่ยมีประเด็นเรื่องของกระทำอนาจารย์หลานวัยห้าขวบ
เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะว่านายนารินเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรในเรื่องนี้
ทั้งเรื่องที่มีการกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
หรือว่าเรื่องที่จะเชื่อมโยงคดีของน้องชมพู่
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ทีนี้นะคะคือมีคนในพื้นที่บ้านกกอกนะคะก็คือพ่อแบม
แบมเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลาของลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
บอกว่าเห็นลุงพลอยู่ตรงบริเวณสวนสวนยางนะคะที่อยู่ติดกับสวนยางของเขา
ซึ่งอยู่ข้างหน้าของลุงพลเนี่ยช่วงเวลาประมาณเก้าโมงสิบนาที
เห็นลุงพลอยู่ได้สักประมาณห้านาทีแล้วเดินเข้าบ้าน
แล้วก็เจอพ่อน้องชมพู่ช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบ
คือช่วงเวลาในช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะแต่ข้อมูลคือทีมข่าวของเราก็บอกเหมือนกันว่า
ชาวบ้านคนในพื้นที่เขาไม่ค่อยได้ดูนาฬิกาไม่ได้ใส่นาฬิกาข้อมือ
ไม่ได้ว่าออกไปไหนต้องดูนาฬิกาช่วงเวลาบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อน
เดี๋ยวมาฟังข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะคะล่าสุดวันนี้จากพ่อแบมค่ะ
ผมเห็นเฉยๆว่าเขามากรีดยางตรงนี้พ่อน้องชมพู่ก็มาถามผมบอกว่าเออเห็นชมพู่มาไหมอย่างเงี้ย

ห่างกันก็ประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละครับ
ห่างกันคือพ่อเห็นเขาตอนเก้าโมงสิบ เก้าโมงสิบก็เป็นประมาณเก้าโมงครึ่ง ครับ ครับ
ก็เห็นว่าพ่อน้องชมพู่ มาถาม ว่า มาถามครับ ครับ

ตอนนั้นพ่อชมพู่เขามาบอกเราด้วยสีหน้าแววตาท่าทางนะครับ ก็ท่าทาง
เป็นกังวลว่าลูกหายมันก็

สดิ้งเดินผ่านไปไหมเดินผ่านไปไหมเดินผ่านไปบ้านเขาไหม

ประเด็นก็คือวันนี้ค่ะพ่อแบมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
หลังที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นหาหลักฐานที่บ้านลุงพล
พอค้นเสร็จลุงพลขับรถมาหาที่บ้าน
แล้วถามว่าไปให้การกับตำรวจ
เห็นลุงพลที่สวนยางช่วงเวลาประมาณเก้าโมงใช่ไหม

ลุงพลก็บอกว่าทำไมไปให้การในช่วงเวลาแบบนั้น

ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมลุงพลจะต้องมาต่อว่า
แบมเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลกับตำรวจ
เกี่ยวกับช่วงเวลาในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
แบมบอกว่าเขาก็งงเหมือนกัน
ว่าทำไมลุงพลรู้ว่าพ่อแบมให้การกับตำรวจว่าอะไรบ้าง

แต่ถ้าถามว่าลุงพลมาข่มขู่หรือเปล่า

แต่แค่มาถามว่าทำไมพ่อแบมไปบอกตำรวจแบบนั้น

แบมบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นลุงพลไปกรีดยางที่สวนยางเลยนะคะ
แต่เพิ่งจะมาเห็นว่าลุงพลอยู่ในสวนยาง
ก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั่นแหละ
ตอนนั้นตัวพ่อแบมบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป
พ่อของน้องชมพู่ขี่รถจักรยานยนต์มาถามว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
แบมก็เลยบอกว่าให้ไปถามลุงพลสิเพราะเห็นลุงพลอยู่ตรงสวนยาง
คุยกับตำรวจไหมได้ถามกับตำรวจไหมถามแล้วก็ พอพูดกันดีๆครับ ก่อนหน้านั้นพ่อไม่เคยเห็นว่ามีใครมากรีดเลยใช่ไหม แต่วันที่สิบเอ็ดเพิ่งจะมาเห็น ครับไม่มีครับ ครั้งแรก กรีดครั้งแรกกรีดไหม วัน
ส่วนเจ้าของสวนยางนะคะที่จ้างลุงพลกรีดยางก็บอกว่าจริงแล้วเมื่อประมาณสองเดือนก่อน
คือก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปจ้างลุงพลไปกรีดยางที่สวนยางของเขาจริง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของลุงพลให้ลุงพลจัดการเลยว่าจะเริ่มกรีดยางเดือนไหนอะไรยังไงนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วช่วงเวลาไหนที่ลุงพลจะออกไปกรีดยาง
เจ้าของสวนยางก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูขนาดนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่วงเช้าก็คือจะไปหยอดน้ำกรดแล้วก็กรีดยางในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ
ดังนั้นคือช่วงเวลาในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมคือสำคัญ
คือตำรวจเองก็อยากรู้ว่าทุกคนในพื้นที่ในหมู่บ้านกกอกคนที่อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่อยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่บ้าง
แล้วมันมีประเด็นก็คือในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี่แหละค่ะ
มีคนไปเห็นว่ามีรถจักรยานหรือไม่ก็จักรยานยนต์นี่แหละไปทิ้งเอาไว้อยู่ที่สวนยางแถวแถวบ้านของน้องชมพู่
คำถามคือเอ๊ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าใช่รถของนายนาริน นายนารินที่เป็นผู้ต้องหาอีกคดีนึงอะค่ะ
คดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอะค่ะว่าเอ๊ะมันใช่ไหม
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายนารินนะคะไปดูว่ามีจักรยานกี่คันสีไหนมีจักรยานยนต์กี่คันแล้วสีอะไรยังไงบ้างตรงกับที่ชาวบ้านเห็นไหมแล้วมันจะเกี่ยวกันไหมช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการลงพื้นที่ทำข่าวของทีมข่าวของเรา สี่สิบเจ็ด วันนะคะคดีน้องชมพู่ที่มุกดาหารสิ่งสำคัญที่ตำรวจบอกก็คือต้องมีหลักฐานหลักฐานที่มีน้ำหนักที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายคือมันมีประเด็นเรื่องของเนี่ยค่ะรถจักรยานหรือไม่ก็รถจักรยานยนต์ที่มีชาวบ้านในพื้นที่ไปพบว่าถูกทิ้งค่ะอืม ไว้ที่สวนยางใกล้ๆกับบ้านของน้องชมพู่ ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ค่ะ
คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันคล้ายกับรถที่อยู่ที่บ้านของคนคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือนายนรินทร์แต่นายนรินทร์ต้องบอกก่อนว่าตกเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งคดีก่อนหน้าคดีอนาจารเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบแต่ก็ในพื้นที่เดียวกันแต่นายนรินทร์เองก็ถูกตำรวจเรีค่ะยกไปสอบปากคำคดีน้องชมพู่เหมือนกันคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายนรินทร์คนนี้นะคะก็ไปดูเรื่องของ
จักรยานเรื่องของจักรยานยนต์ที่อยู่ที่บ้านของนายนารินคือภรรยาของนายนารินอนุญาตนะคะให้ทีมข่าวของเราดูก็คือเป็นคนพาดูที่หน้าบ้านนะคะจักรยานมีสามคันคันแรกเป็นจักรยานเด็กนะคะ สีเขียว จอดอยู่ก็คือพิงต้นไม้ข้างถนนหน้าบ้าน
จักรยานคันที่สองเป็นจักรยานสีเทาจอดอยู่ที่พุ่มย่าหน้าบ้าน
อีกคันเป็นจักรยานสีน้ำเงินซึ่งเป็นคันที่ชาวบ้านบอกว่า
คันนี้แหละสีแบบนี้แหละไปอยู่ที่สวนยาง
ใกล้บ้านน้องชมพู่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ค่ะ
คล้ายนะคะยังไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่
ทีมข่าวสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์ อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน
มีรถจักรยานที่สามคันที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีรถจักรยานสีน้ำเงิน
คันที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นสีน้ำเงินเนี่ยแหละจอดอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยนะ
คือถามว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
คุณภูริพัฒน์บอกว่าลมยางทั้งสอง แบนนะคะไม่มีลมเลยนะคะ
สังเกตที่ล้อนะคะคือเหมือนกับแบนไปดินเกือบปกคลุมทั้งหมดอะ

ใช่เหมือนไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกับอยู่ตรงนี้นานมากแล้ว
ภรรยาของนายนารินบอกว่าจักรยานคันนี้ถูกทิ้งไว้ตรงนี้นานแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีย่าปกคลุมรกกว่านี้อีกแต่ว่าวันก่อนตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
มาดูแล้วนะคะแล้วก็เปิดย่าทิ้งไปบ้าง
ซึ่งมาตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ได้ว่าสภาพของจักรยานคันนี้
สีน้ำเงินแบบนี้ที่มันไปคล้ายกับที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยค่ะ
มันดูสภาพไม่ได้ใช้การแล้วก็ไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้วอะค่ะ
ก็นั่นแหละพี่ถึงพี่ถึงงงอยู่เนี่ยเป็นไปโผล่ได้ยังไง
เขาจะใส่ความเราไหม ไม่รู้สิ ไม่รู้อืม
มันก็อยู่สภาพแบบนี้จักรยานเนี่ย
เราเราไม่ได้เอาไปใช้มานานหรือยังครับ นานแล้วค่ะนานแล้ว อืม อืม
ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะเนี่ย เพื่อนบ้านของนายนารินบอกว่าหลังจากมีข้อมูลไปว่า
มีคนเห็นจักรยานสีน้ำเงินไปอยู่ที่ป่ายางทางขึ้นเขา
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นจักรยานคันนี้ที่อยู่ที่บ้านของนายนารินนะคะ
เพราะว่าสภาพคือมันใช้งานไม่ได้แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับทิ้งเอาไว้ตรงนี้อยู่นานมากแล้วก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่นายนารินถูกกล่าวหาเรื่องของจักรยาน
เป็นความต้องการที่จะให้นายนารินมีความผิดในเรื่องของน้องชมพู่เป็นการพยายามหาความเชื่อมโยง
เหมือนกับว่าเพื่อให้นายนารินเป็นคนผิดซึ่งจริงแล้วมันไม่เป็นธรรม
มันไม่ยุติธรรมกับนายนารินเลยค่ะ
นี่แต่หึงแล้วอยู่นี่แต่หึง ปกติปกติเขายางไปวัดเขาก็เห็นอยู่ เห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่รักส่องแสงนี่คือเก้ารักส่องแสงนี่คือเก้า อันที่บอกอันที่มีมียายเย้ยบอกว่ามันไปจอดอยู่ป่าอะไรสวนยาง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นค่ะ แต่ว่าไปวัดนะเห็นค่อยๆมาเห็นอยู่นี่ตลอดซักช่องแสง
คือเดี๋ยวแมคโครโผล่อยู่หลังเขาล่ะ
พยายามสร้างหลักฐานหารักฐานไปคือแนวนั้น
ไม่ใช่แค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

คือคนติดตามทั้งประเทศนะคะคือหลายคนอยากรู้ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวดกำลังน่ารักน่าชังเลย
มันเกิดอะไรทำไมน้องถึงขึ้นไปเสียชีวิต
อยู่บนภูเขาอยู่บนภูเหล็กไฟที่ตัวน้องเองก็ไม่น่าจะขึ้นไปได้
ปรากฏว่าคุณผู้ชมมีแฟนข่าวชนะทีวีจากนครพนม
มาให้ข้อมูลนะคะกับทีมข่าวโดยบอกว่าเขาติดตามดูข่าวมาตลอดเลย
เขาวิเคราะห์แล้ว เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า
น้องชมพู่น่าจะโดนไฟดูดที่บ้านน้องเอง
แล้วหลังจากนั้นนะมีผู้ชายใส่ชุดพรางอุ้มร่างน้องไปที่ภูเหล็กไฟ
ตอนนั้นน้องแค่สลบไปน้องยังไม่เสียชีวิต
แต่น้องชมพู่ตื่นมาก็เดินหลงป่าอดข้าวอดน้ำ
สุดท้ายน้องก็เลยเสียชีวิต
นี่คือนายพิทักษ์จวงจันทร์ชาวบ้านแฟนข่าวจากนครพนมนะคะ

เขาแก้เข็ดแก้เคาะในเรื่องของการการเสียเคาะเขาจะเอาเสื้อครับผมครับ
ตบมาเนี่ย จับมาตบมาเนี่ยได้ไหม เป็นไปได้ไหม นะครับ น่าเห็นไหมเชื่อมโยงต่อมูลโดยมีเหตุ
มันมีอะไรเดี๋ยวคุณติกลับมาเดี๋ยวฉันต้องถามแล้วแหละแต่เอาเป็นว่าย้ำนะคุณผู้ชม
คนนี้ซึ่งระหว่างที่นายพิทักษ์ให้ข้อมูลกับคุณติอยู่เนี่ย ตำรวจได้ยินมาว่าอะไรนะ
มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมเหรออะงั้นไป ไปสอบปากคำด้วยกันเลย
ค่ะให้ข้อมูลกับตำรวจไปเลยดีกว่าจะได้รู้ว่ามันคืออะไร ก็สังเกตดูคุณพิทักษ์ก็หน้าถอดสีอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ก็ต้องตามไปโดยดีล่ะค่ะคืออย่างที่บอกว่าคนให้ความสนใจเยอะ
คาดเดาไปต่างนานาก็เยอะคือเข้าใจว่าหลายคนอยากจะช่วย
อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันอยู่ที่พยานหลักฐาน
มันอยู่ที่กระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย ค่ะในส่วนของนายพิทักษ์บอกว่าเป็นการคาดการณ์ด้วยตัวเองนะคะ
คือก็ไม่แน่ใจว่าเขามีหลักฐานมีอะไรยังไงหรือเปล่าก็ตำรวจก็เลยเชิญตัวไป
ว่าที่คาดการณ์เนี่ยคาดการณ์จากอะไร ก็เผื่อเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์เหมือนกัน
นะคะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพระเดือนชัยค่ะแน่นอนพูดถึงคดีน้องชมพู่ก็ต้องขอพูดถึงพระเดือนชัยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าพระเดือนชัยเป็นพระรูปแรกที่ออกมาบอกว่าเหมือนกับอยากจะช่วยครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็นิมิตเห็นคนร้ายลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ ค่ะ
มีประเด็นเรื่องของตัวเลขจนโดนคำสั่งให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารแล้วเราก็ตามอยู่หลายวันไม่เจอ
สุดท้ายก็เจอว่าไปอยู่ที่นครนายกตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจริงนะคะ
ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาคือกำหนดการเดิมของพระเดือนชัย
ก็คือวันนี้เก้าโมงเช้าจะร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษา
ร่วมกับพระสงฆ์ที่อุทยานมาคบูชาแล้วก็ได้เปิดให้พุทธศาสนิกชน
ศิษย์ของพระเดือนชัยมาร่วมทำบุญมากราบไหว้นะคะ
พอไปถึงอุโบสถที่ทำพิธีพระเดือนชัยกราบพระรัตนไตร
แล้วก็ทำกิจของสงฆ์ด้วยการทำวัดเช้า
เรียกลูกศิษย์ที่มารอกราบไหว้ให้เข้ามาในอุโบสถรอบละสามสิบคน
พระเดือนชัยก็ท่องคาถาสวดมนต์ภาษาบาลี
ผสมคำพูดเชิงปริศนธรรมตามปกติคล้ายกับที่พระเดือนชัยเคยทำนะคะ
จับใจความได้ก็คืออย่ามาเพ่งเล็งตนเลย
ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตลำบากแล้วไม่มีสังกัดอยู่
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งต้องลอยไปลอยมายังกับผีไม่มีญาติ
อย่ามาเอาอะไรกับตนเรื่องเลขรางวัลเลย
เพราะถ้าไม่แม่นคงซื้อเก็บไว้
เพราะถ้าแม่นก็คงซื้อเก็บไว้เองคนเดียว
เองคนเดียวไม่ดีกว่าเหรอพูดประมาณแบบนี้นะคะ
แต่ประเด็นที่พระเดือนชัยถูกคำสั่งให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ก็มีหลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของเนี่ยค่ะอวดอุตริให้ลงให้เลข
มันมีประเด็นเรื่องของสำนักสงฆ์ที่พื้นที่มุกดาหารด้วย

แล้วพฤติกรรมต่างก็คือไม่ไม่เหมาะกับในความเป็นสงฆ์อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะ
ก็คือคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
ก็เลยสังเกตว่าพระเดือนชัย มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปไหม
คือเมื่อวานเราบอกว่าเราเจอเมื่อวานใช่ไหมคะ ค่ะ
กิริยาของพระเดือนชัยดูนิ่งขึ้นมากดูสงบขึ้น
แต่วันนี้ค่ะคุณนัทธพงศ์ทีมข่าวของเราว่า
พระเดือนชัยก็แปลกอะไม่ได้สำรวมเหมือนเมื่อวาน
แล้วเหมือนกับหนีไปเลยอย่างนี้ค่ะ
ปกติพระเดือนชัยจะคุยจะหยอกล้อกับนักข่าว

ท่านยกมือทำท่าแล้วก็แบบเหมือนไม่อยากคุยแล้วเดินหนีไปเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ
ร้อน ร้อนเท้า
Love me ไหม Love my dog ไหม Love you ไหม
พระสารอธิษฐานจิตปริยันตนจนมาเสร็จก็ขอให้สำเร็จ
นี่นะคะคือคาถาของพระเดือนชัย
เวลามีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปกราบไหว้
เมื่อสักครู่นี้คุณนัทธพงศ์ทีมข่าวของเรา
พยายามจะคุยกับพระเดือนชัยท่านเดินหนีเดินเร็ว
ไม่อยากจะใช้คำว่าวิ่งท่านเดินเร็วแล้วก็ออกไป
คุณนัทพงศ์ทีมข่าวบอกไม่ยอมแพ้เข้าแถวเลยค่ะ
เข้าคิวรอเพื่อจะเข้าไปกราบพระเดือนชัย
บอกกับลูกศิษย์บอกว่าอยากไปกราบท่าน
อยากให้ท่านพรมน้ำมนต์ให้ก็รอคิวอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
พอถึงคิวแบบนี้ค่ะก็เข้าไปกราบ
พอเข้าไปถึงตัวปุ๊บก็ถามเลย
บอกตอนนี้สภาพจิตใจท่านเป็นยังไงบ้าง
มุกดาหารไม่ได้แล้วยังไง
แล้วก็วัดที่จังหวัดอุดรธานีก็มีปัญหาไหม
ท่านก็ตอบว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ส่วนตัวขออยู่อย่างสงบพอแล้วเลิกทุกอย่าง
เราไม่ยุ่งแล้วใช่ไหม ถึงเวลาตายมันตายแค่นั้นเอง ทุกวันมี มีเกิดแล้วก็ต้องมีดับแค่นั้นเองจบนะโอเคนะ เราไม่ยุ่งแล้ว
เรื่องนั้นคือไม่ไม่ให้ความคิดเห็นอะไร ไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรกับใคร
เขาบอกกันว่า หลวงปู่ เป็นเป็นพระที่แบบให้หวยแม่นอะไรเงี้ย เราบริสุทธิ์ใจเราไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
นี่ค่ะก็คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกต
เรื่องของคาถาบทสวดการให้พรของพระเดือนชัย

ว่าก็ค่อนข้างจะแตกต่างใช้คำว่าแตกต่างกันแล้วกัน
ไม่เหมือนพระสงฆ์ที่คุ้นเคย
ค่ะมีลูกศิษย์คนนึงค่ะบอกว่าตั้งใจจะมาขอพร
แล้วก็อยากให้พระเดือนชัยทำพิธีเพื่อที่จะขายที่ดิน
ก่อนหน้านี้ประกาศขายมาหลายปีขายไม่ได้สักที
ส่วนที่คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพระเดือนชัย
ศิษย์คนนี้บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
โดยเฉพาะถ้าเกิดจะถามเรื่องตัวเลขเนี่ย
พระรูปอื่นก็เห็นใบ้เลขกันเป็นประจำ

พระเดือนชัยก็ไม่ใช่พระสงฆ์ที่มาโกหกหลอกลวง
เรียรัยขอเงินอะไรท่านก็ปกติดี
ศิษย์คนนี้บอกว่าก็เคารพนับถือนะคะ
มีทั่วไปหมดอะ มันไม่ใช่เฉพาะหลวงหลวงหลวงปู่นี่ ใช่ป่ะ ใช่ใครเชื่อหรือไม่เชื่อ แล้วแต่ ท่านก็ไม่ใช่ว่าเออจะมากอบโกยเรื่องเท่าที่สัมผัสนะ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงวันนี้ท่านก็สวดตลอด ท่านก็ไม่เห็นว่าจะไปขอเงินใครนี่ นะ อืม อยู่ที่ใครสบายใจ ครับ อืม แต่คุณผู้ชมคะ
ต้องบอกว่าแต่เลยเรื่องนี้คือเจ้าคณะตำบลสาริกาบอกว่า
การที่พระเดือนชัยเข้ามาในพื้นที่แบบนี้ค่ะ
เป็นการเข้ามาโดยภารการนะคะ
พระสงฆ์ที่อยู่ในอุทยานมาคบูชา
ไม่เคยแจ้งไม่เคยรายงานให้เจ้าคณะรู้เลย
สถานที่ก็คืออุทยานมาคบูชาจริงแล้ว
ไม่ใช่สถานที่ที่พระสงฆ์จะเข้าไปจำวัด
หรือไปยึดสถานที่จัดกิจกรรมอะไรเพราะไม่ใช่วัด
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคืออุทยาน
วัตถุประสงค์ก็คือให้ประชาชนแวะชมความงาม
กราบไหว้พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่
ส่วนกิริยาที่พระเดือนชัยแสดงออกไป
ถ้าเป็นการประกอบพิธีพุทธาพิเศษ

ก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดวิสัย

การท่องคาถาการแสดงท่าทางแปลก
เป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ
ใจจริงใจจริงไม่อยากให้ท่านเข้ามาด้วยซ้ำไป

คือไม่อยากให้ท่านมาในเขตของเราด้วยซ้ำไป
เพราะว่า เราก็อยู่กันแบบ ปกติสุขอยู่แล้ว
คือดูแลกัน แบบพระ เณรในปกครองเราก็ดูแลกัน

ดังนั้นถ้า ถ้าไม่มา
ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่ดีสำหรับพวกเรา
เจ้าคณะตำบลบอกว่าก็เสนอเรื่องไปที่เจ้าคณะอำเภอ
เพื่อให้สำนักพระพุทธศาสนารับทราบถึงการมาของพระเดือนชัย
เพราะว่าทางพระสงฆ์ในจังหวัดนครนายกเองไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในอุทยานมาคบูชา

จะได้มีการเชิญไปจำวัดที่ต้นสังกัดต่อไปนะคะ
ซึ่งคดีของน้องชมพู่เนี่ยก็มีพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกันนะคะ

หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพระสมบัติอภิสัตโธนะคะ
ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่พักสงฆ์ภูหลวงไปพูดคุยกับพระสมบัติประธานที่พักสงฆ์ภูหลวงเนี่ยแหละค่ะ
ท่านก็ยืนยันตามความคิดเดิมอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยไปพูดคุยและท่านก็เคยแสดงความคิดเห็นในกรณีคดีน้องชมพู่มาแล้วนะคะว่า

เพราะว่าวันที่ท่านถูกนิมนต์ไปสวดบังสกุลบนภูเหล็กไฟเนี่ย
ท่านลองพิจารณาสถานที่ที่เกิดเหตุแล้ว
ท่านบอกว่าหาเหตุไม่เจอเลยทางตันมากเพราะว่ามันไม่มีใครทำ
เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่เนี่ยขึ้นภูเหล็กไฟเองแล้วก็เสียชีวิตเอง
อาจจะเป็นลมอาจจะหลงทางหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้ว่าเด็กอายุประมาณสามขวบเท่าน้องชมพู่ก็สามารถขึ้นภูเหล็กไฟได้
แต่จากที่เราเห็นคุณภาคภูมิขึ้นไปนี่แหกอยู่เหมือนกันนะคะ

เหนื่อยจริงขนาดเป็นผู้ชายที่แบบร่างกายแข็งแรงอะค่ะ
แล้วเด็กสามขวบเนี่ยทางลาดชันแบบนั้นขึ้นไปได้จริงหรือเปล่า
ส่วนตัวพระสมบัติบอกว่าไม่น่าจะมีใครอุ้มเด็กขึ้นไปฆ่าบนนั้นหรอก
เพราะถ้าตั้งใจฆ่าจริงไม่จำเป็นต้องอุ้มขึ้นไปบนภูเหล็กไฟก็ได้
แล้วก็บอกด้วยว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ย
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถูกขยายจนใหญ่โต

ในทางธรรมเนี่ยมันก็มีเกิดแก่เจ็บตาย
น้องชมพู่อาจจะหมดอายุขายแล้วก็ได้ค่ะ
ไป บังสกุล ไปสวดบังสกุลตอนแรกเนี่ย ค่ะ
ไปเห็นสถานที่ได้ไปนั่นแล้วก็
มันก็คิดย้อน มันก็มองย้อนทันทีนะว่า
ใครทำหรือว่าเพราะใครทำแล้วก็เพราะเหตุเพราะอะไร
เพราะอะไรและใครทำทำไมถึงทำแล้ว
มันก็ทางตันเลยนะเพราะว่ามัน มันไม่มี

มองไม่ออกแล้วก็ไม่ใช่มองไม่ออกแต่ก็มัน
มันไม่มีใครทำแล้วก็มีคนมาออกมาแย้งว่า
เด็กขนาดนั้นขึ้นเด็กมันขึ้นไปไม่ได้
คล้ายๆออกมาแย้งว่าขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้นะ
ก็เวลาเวลาขึ้นไปไม่ลองชวนเด็กขึ้นไปด้วย
และสังเกตว่าระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
ใครจะเหนื่อยกว่ากัน หรือใครจะหอบใครจะเหนื่อยกว่ากัน
เขาเรียกตอนเดือนหกเพลงเขาขึ้นไปทำบุญ
พระเอกเด็กตัวเล็กไอ้ก็สามขวบเท่ากัน
ก็วิ่งขึ้นไปถึงไอ้ตรงหน้าผาตรงนั้น
ก่อน ขึ้นไปเอง
หรือไม่ก็ไม่รู้แต่พูดถึงว่ามันขึ้นไปได้ไม่ได้
จะมาถึงไอ้ มีความเห็นลักษณะคล้ายๆกับไอ้ที่ว่าตำรวจที่ออกมาให้การ
แล้วที่ว่าไอ้ใครที่ว่าออกมาสันนิษฐานว่า
ระยะทางแค่นี้เด็กอายุแค่นี้มันละเมอไปเองได้
พระสมบัติยังเปรียบเปลยให้ฟังด้วยนะคะ
ว่าคดีน้องชมพู่มันเหมือนนิทานเรื่องหนึ่ง
คนหาปลาเห็นฟองอากาศในบ่อน้ำก็นึกว่ามีปลาก็รีบหวานแหลงไป
พอหวานออกไปแล้วไม่ได้ปลาก็คิดว่าแหขาด
ตัดสินใจสูบน้ำออกจนหมดสระปรากฏว่าไม่มีปลาสักตัว
เพราะจริงแล้วในสระนั้นเนี่ยไม่มีปลาอยู่ก่อนแล้ว
พระท่านก็บอกว่าก็เหมือนกับคดีนี้
ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วแต่ยังจับไม่ได้
ให้เจออยู่ตรงหน้าก็จับไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน
ยังพูดกับตำรวจเลยว่าเรื่องมันน่าจะจบ แต่แม่เขาไม่ยอมให้จบ แม่เขาไม่ยอมให้จบ แล้วทำก็ยังบอกเขาอยู่ทำไมไม่ถามแม่เขาเลย ไม่นั่นแม่เขาเลยว่าทำไมถึงไม่ไม่
อยากให้เรื่องจบ ไม่ยอมให้เรื่องจบ ทั้งๆที่เรื่องมัน นิดเดียวเองไม่มีอะไร น้ำมันผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาแล้วก็ คิดว่าเป็นปลา ทีนี้มันผุดขึ้นมาไม่รู้อากาศที่อยู่ใต้น้ำว่าจะเป็นปลาหรือเปล่า

เราก็หว่านแหลงไปสูบน้ำ สูบน้ำออก

แต่ตัวนี้ตอก็ไม่มีป้าก็ไม่มี
ก็ยังบอกว่ายังจะซวยสัตว์สองตัวที่มันลากับแพะ

ไอ้แพะไก่ลาเนี่ยมันต้องกินปลากูไปแน่ๆ อืม

ทั้งที่จริงๆในบ่อนั้นมันอาจจะไม่มีปลาอยู่แล้ว

ทีมข่าวก็เลยบอกว่าขอทิ้งท้ายคดีน้องชมพู่เอาไว้ที่ปริศนธรรมแบบนี้เดี๋ยวตาม
ตามความคืบหน้าต่อสำคัญสุดก็คือ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะมีน้ำหนักเพียงพอ